จังหวัดนครศรีธรรมราชไปดูเรื่องแปลกกันหน่อย
เขาบอกว่าสาวนครศรีภาวะเลยครับ
ไปเจอกับวัตถุประหลาดลักษณะท่าทางหน้าตาเป็นแบบนี้
โอ้โหเห็นแล้วงงไปหมดเลยครับ

แล่ตาแล่ดิแล่ตา

ไปถามชาวบ้านในพื้นที่นะครับ

เจอปั๊บต้องถ่ายคลิปเอาไว้เลย
มันเป็นวัตถุประหลาดดิ้นได้แล้วไปโพสต์เอาไว้เพื่ออะไร
ให้คนทั่วไปที่เขาเห็นช่วยมาคอมเมนต์หน่อย
ตอบหน่อยสิครับว่าไอ้ที่เห็นนั่นมันคืออะไร
บอกว่าลูกชายเนี่ยไปเจออยู่หน้าบ้าน
ขณะที่แมวมันกำลังไล่ตะคุบเล่น
แมวมันชอบนี่อะไรอย่างนี้ดิ้นไปดิ้นมา
ใช่ ใช่ไหมมันก็ต้องตะคุบตะคุบตะคุบอะไรแบบเนี้ย
เอางี้ละกันคนที่เขาเห็นพอไปดูใกล้ก็ตกใจ
ก็มันไม่รู้ว่าคืออะไรอะลักษณะมันดิ้นได้ดิ้นได้
ราวกับว่ามันมีชีวิต
ก็เลยไปเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยดูหน่อย
เพื่อนบ้านบอกโอ้ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเหมือนกัน

เธอนะครับ เลยคิด ว่าเอางี้ มันอาจจะ เป็น สิ่ง ลี้ลับ เออ ได้คน เดี๋ยวตู้ว่าวัก มาดำ เดี๋ยว
เป็นมนต์คุณสัยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เธอก็เลยนี่เลยเอาไอ้ที่คีบอะ
คีบเจ้าวัตถุดังกล่าวใส่ขวดปิดฝาเอาไว้
ตอนแรกเอาไปทิ้งไว้ในป่าให้ไกลจากบ้าน
แต่อย่างนี้ชาวเน็ตเขาก็มาคอมเมนต์กันเยอะนะ
บอกว่าโอ๊ยน่ากลัวจังเลยไม่เคยเห็น
คนบอกว่าเฮ้ยมันเป็นรากไม้หรือเปล่าแต่ที่สงสัยคือทำไมมันขยับได้แล้ว บางคอมเมนต์น้องใบตองเขา ระบุว่าเอ๊ะ นี่มันพยาธิหางม้านั่นแหละครับเออใช่ ค่ะ ฮะ
คอมเมนต์นี่แหละครับทำให้เราสงสัยว่ามันมันลักษณะมันเป็นยังไง

เขาบอกว่าพญาติหางม้ามันจะมีลักษณะลำตัวเล็กยาว
มักจะชอบขดม้วนเป็นเกลียวเนี่ย
คล้ายกับพวกพญาติตัวกลม
มันจะแฝงตัวอยู่ในกลุ่มตั๊กกะแตนจิ้งหรีดและพวกแมลงชีปะขาว

ก็พบว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันก็คือพญาติหางม้า
หรืออีกชื่อหนึ่งพญาติแซ่หมา

หรือจะเรียกว่าพญาติขนม้าก็ได้

นี่ส่วนท่านนี้คืออาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับค่ะ
เป็นอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยครับ
ก็บอกว่าพญาติพวกนี้อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติ
ขนาดความยาวมันก็สักหนึ่งฟุตได้
เป็นพวกปรสิทธิ์ที่แฝงตัวอยู่ในแมลงและสัตว์ไร้กระดูกสันหลังนะครับ
เขาบอกว่าพญาติชนิดนี้คนไม่ต้องไปกลัว
มันไม่เจริญเติบโตในร่างกายมนุษย์

อาจจะอยู่ในพวกมันลงแมลงนี่ลักษณะแบบนี้

โอ้มันจะเข้าไปอยู่ในพวกนินตั๊กกะแตนใช่ไหม
โอ้เอาเอาเห็นแล้วมันก็แปลก

ก็ไม่รู้แหละว่ามันจะติดคนได้ไหมหรืออะไร

ไม่เป็นไรใครที่ดูแล้ว รู้สึกว่าไม่ไหวจริงก็ ก็หลับตาไว้ก่อนนะ

ถ้าเกิดว่าเจอนะเป็นความรู้นะคะคุณผู้ชม